วุ้นเส้นวิริธิพานั่นเองบอกเลยว่าดาราสมัยนี้ทำอาชีพเดียวก็อยู่ไม่ได้
ต้องมีธุรกงธุรกิจแต่พอเจอสถานการณ์โควิดธุรกิจจะอยู่ได้หรือเปล่า
วุ้นเส้นเขาบอกว่าเขาเองก็ได้รับผลกระทบประมาณนึงแต่ว่าไม่ถึงกับมาก
ก็ยังอยู่ได้ดีอยู่นะคะกังวลนิดหน่อยเรื่องของขนส่งจากของที่เกาหลี
เพราะว่าธุรกิจเขาก็โคกันอยู่กับที่นั่น
ส่วนแพลนเที่ยวเมืองนอกตอนนี้เทหมดหน้าตักไม่ไปไหนแล้วจ้าไม่เอาเลย
ล่าสุดที่ไปงานแต่งเพื่อนซีวีเจจ๋าก็ลุ้นเหมือนกันนะ
ลุ้นเพื่อนว่าเออให้ปั๊มลูกไวพยายามไปคิดเรื่องอื่น

ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าวุ้นจะไปต่างประเทศมันเป็นโจรจะไปพัก
เซิลหมดเลยคือคือช่วงจริงช่วงสงการเราก็จะไปอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าปีนี้เหมือนจริงต้องไปหลายประเทศเลย
ก็หมดค่ะเกลี้ยง
ยินดีกับเพื่อนหน่อยค่ะคุณจ๋าไหมคะงานที่ทะเลได้ไปไหมเอ่ย
ไปที่ทะเลเพราะว่ามันติดถ่ายโฆษณาเลย
แต่ว่าวันแรกก็คือแบบเห็นหน้าตาเขาแบบสดใสมีความสุข

คือพี่จ๋าเราก็เห็นมาตั้งแต่แบบโตมาด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้ววันนี้ดูแบบมีคนดูแลแล้วมีความสุขแล้วก็ดีใจด้วย
เพื่อนลุ้นอยากให้พี่จ๋าเขามีลูก

เพราะว่าเขาก็แบบถึงเวลาก็ต้องมีแล้วแหละเนาะ
แต่งงานไปแล้วก็น่าจะลงตัวทุกอย่างแล้วแหละ
แต่ก็แล้วแต่เขาอะค่ะ อืม
เอาจริงก็อย่ามัวลุ้นแต่งงานเพื่อนนะคะ